เรื่องของผมเนี่ยมีน้ำมัน อืมอยู่บนถนนค่ะนะฮะท่านผู้ชมครับ
เป็นถนนสองเลนสวนแถวเรียบคลองประปา
คือเป็นจังหวะที่เหลือแค่สองเลนสวนก่อนออกถนนแจ้งวัฒนะ
รถเขาก็มาตามปกติแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเหมือนกับ
มันติดแล้วไม่ยอมต่อแถวก็เลยจะแซงมาแล้วไม่มีใครเขาให้เข้า

เพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่ขี่ผ่านทุกคันหันไปมองคุณมาไงอะ

ตอนแรกเขาคงงว่าเอ๊ะคันหน้าติดอะไร

มายังไงอะคันนี้สีขาวคันนี้ ยาริสสีขาวคันนี้เนี่ยฮะคงจะแซงเข้ามาแล้วก็ไม่มีใครเขาให้เข้าแล้วไง
หาช่องเข้าไม่ได้แล้วฝั่งนู้นเขาก็ติดค่ะคันนี้เจ้าของคลิปเนี่ยเขาเจอเขาแบบโอ้โหกว่าจะเบี่ยงออกไปได้
อีกนิดเดียวก็ลงคลองปลาปลาแล้ว โอ้โหนี่ฮะคลิปนี้เจ้าของคลิปบอกว่า
เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับถนนเรียบคลองประปาศรีสมานนะฮะ
ในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีท้องที่ของสพปักเกร็ดนะฮะ
เจ้าของรถเนี่ยนะเขาเป็นผู้หญิงเขาถ่ายคลิปเอาไว้
กำลังขับรถมาจากแจ้งวัฒนะแล้วก็เรียบคลองประปา
มุ่งหน้าจะไปพงเพชรงามวงวานค่ะอีกฝั่งนึงเนี่ย
คือฝั่งที่เขาจะต้องไปถนนแจ้งวัฒนะ แต่ยาริสคันสีขาวคันนี้
มาเลยฮะไม่รอต่อแถวอะไรทั้งสิ้นแซงมาเลย
กะว่าคงแซงมาเรื่อยเดี๋ยวก็ได้เข้าค่ะคราวนี้ไม่ได้เข้านะครับ
เขาก็แซงผ่านกันไปนั่นแหละครับทุกผู้ชมครับแต่เจ้าของคลิป
เขาก็เลยเอามาโพสต์ในสังคมออนไลน์ว่า
คุณทำแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ คุณทำแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อน
เกิดมันไปกันต่อไม่ได้จริงจริงนะฮะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
คุณจะทำยังไงล่าสุดภูมิกับการสพปะเกร็ดบอกว่า
ทะเบียนรถคันนี้นะฮะคันสีขาวคันนี้เดี๋ยวจะตรวจสอบนะครับ
แล้วก็จะเรียกเจ้าของรถมาสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหา
นี่เห็นไหมเลนเนี่ยเลนตรงกลางเนี่ยเส้นแบ่งตรงนี้
เห็นไหมแซงมาเลย
มารยาทบนท้องถนนสำคัญมากนะคะ